คุณตุ๊กยานีนะฮะก็กำลังจะมา

ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยวิ่งแล้วครับพี่ราคาทองมันลง
รายการอะไรวะเนี่ย

อร่อยมากเฮ้ยขอกลับบ้านด้วยนะพี่